ช่วงนี้รุ้นกันต่อไป
เพราะว่าเรามีเรื่องราวของความศักดิ์สิทธิ์มาฝากคุณผู้ชมนะคะ
ใครที่อยู่ในสายความเชื่อช่วงนี้ก็ส่งไลน์มาถามกันเยอะมาก
พาไปที่แรกจังหวัดอ่างทองที่นี่เนี่ยเขาพบบ่อน้ำผุด
ชาวบ้านเขาเชื่อกันว่าบ่อน้ำผุดที่นี่เนี่ยศักดิ์สิทธิ์มาก
ช่วยรักษาอาการได้จริงหรือเปล่าให้โชคให้ลาบจริงหรือเปล่า
ที่วัดโพเอนนะคะตำบลรำมศักดิ์อำเภอโพทองจังหวัดอ่างทอง
เป็นน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ที่ผุดขึ้นมาตามธรรมชาติ
ทางวัดได้ทำการเทปูนโดยรอบเป็นบ่อขนาดกว้างหนึ่งเมตรยาวหนึ่งเมตรลึก หนึ่งจุดห้า เมตร ครับ
ก่อปูนล้อมรอบแล้วก็มีฝาปิดไว้ซึ่งภายในบ่อจะมีน้ำใสผุดออกมาตลอดปี

ชาวบ้านที่รู้ข่าวก็ต่างนำขวดมาตักกันนำภาชนะมาใส่กรอกกลับบ้านกันไป
เพื่อที่จะใช้ดื่มใช้อาบเพราะเขาบอกว่ามันสามารถรักษาโรคภัยไข้เจ็บได้นะคะ
และก็จะเกิดความโชคดีด้วย
อกจากนี้ก็มีการจุดทูปอธิษฐานขอพรกับหลวงพ่อขาวพระประธานในโบสถ
เพื่อขอให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บแล้วก็ขอโชคขอลาบ
เพื่อที่จะไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคกันต่อด้วย
ด้านพระเฉียบจันทโตโชพระลูกวัดโพเอนะคะ
ท่านก็เล่าให้ฟังบอกว่าเรื่องนี้ก็เป็นความเชื่อของชาวบ้าน
ที่ว่าน้ำที่ผุดขึ้นมาเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์รักษาโรคภัยได้
เนื่องจากว่าน้ำนี้น้ำผุดนี้เกิดมาหลายปีแล้ว
ในช่วงที่ทางวัดทำการบูรณปฏิสังขรโบสถ
เพื่อทำการต่อเติมมุกแล้วก็ซ่อมแซมบูรณะตัวพระอุโบสถใหม่
โดยช่างได้มีการขุดบ่อเป็นหลุมเพื่อที่จะทำการตอกเสา
พอขุดครบทั้งหมดแปดบ่อก็เลยพบกับเหตุการณ์ประหลาด
ก็คือมันมีน้ำค่อยซึมออกมาจากพื้นดินทุกบ่อเลย

ปัจจุบันเหลือเพียงแค่หนึ่งบ่อที่บริเวณหน้าโบสถ์เท่านั้นนะคะ
ทางวัดก็ได้ทำการก่อปูนโดยรอบพร้อมทำฝาปิดเอาไว้ให้แบบมิดชิดนะคะ
และก็เปิดให้กับชาวบ้านได้ทำการตักน้ำมนต์จากบ่อ
ตามความเชื่อและความศรัทธาไปดื่มกินไปอาบขอโชคขอลาบกัน

ถ้าเกิดจะตักกลับบ้านเพื่อความเป็นสิริมงคลอย่างนี้ได้
แต่ว่าอย่าใช้ดื่มเลย

ถูกต้องมันเป็นเรื่องของความเชื่อจริง

แต่ว่ามันก็ยังไม่ได้มีใครมาตรวจสอบว่า
บ่อน้ำมันมีสารอื่นเจือปนด้วยหรือเปล่า
เห็นใสอย่างนี้นะอย่าไปไว้ใจ แล้วมันมีสารที่ก่อให้เกิดอะไรต่าง
มันจะทำให้ท้องร่วงท้องเสียได้นะ
คุณชนะหมายถึงน้ำใสแบบนี้น้ำใส
อย่าไปไว้ใจเช่นเดียวกันกับผู้หญิง
เห็นหน้าใสบางทีนะ ทำไมถึงได้ใจร้ายอย่างนี้

กลุ่ม บ่อน้ำยังจะเอาไปเปรียบเทียบกับผู้หญิงได้ เนี่ยคุณผู้ชมส่งมาเลยชอบข่าวบ่อน้ำผุดที่อ่าง ดูสิ

ชอบข่าวไหนก็ไลน์มาพูดคุยกับเรากันหน่อย ค่ะ